ว่าคู่ที่จะมาคู่ต่อไปเนี่ย
แม้จะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปได้หรือเปล่า

คุณหญิงและคุณจุนโน มา

เรียนค่ะ เรียนปริญญาโทค่ะ โอ้

บางวันก็โทรติดบางวันก็โทรไม่ติดแล้วแต่ นะอยู่ตรงไหนคลื่นดีก็โทรติด เรียนทั้งคู่ สนิทกันได้ยังไงคะ ค่ะ เรียนทั้งคู่ค่ะ
ยนโทด้วยกันค่ะ อ๋อช้อปปิ้งเก่งไหม ช้อปปิ้งค่ะ หลังเลิกเรียนนะคะ ไปใคร

วันนี้ค่ะจะได้รู้กันว่า
นักเรียนปริญญาโทห้างไม่ปิดไม่กลับเนี่ย

คำถามข้อแรกของคุณถามว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ทำได้ยังไงเอาอีกแล้ว

เฮ้ย นะ เฮ้ย

ใช่ จะบ้าแล้วสองโรงเรียนเด็กตั้งเยอะ
จะให้นั่งขี่คอกันเรียนเหรอ
ได้ยังไงอะ เฮ้ย
แต่ว่าไอ้โรงเรียนไหนโชคดีเหลือสองโรงเรียนเหรอ ใช่

ไปจัดของไป ไป
นะทุกวันนี้มันก็มีรัฐบาลเอกชนอยู่แล้ว เหรอ
ไม่รู้อะอยากจะเรียนแต่ไม่เคยเรียนที

สุด อ้าว ยอมเลย

ปะโถก็บอกแล้วควายไง

โอ๊ย ยอมกูเถอะ

เฮ้ยทำไมถึงหมูโง่ที่สุด

สวัสดีค่ะ เฮ้ยพวกเธอเคยเห็นไหมนี่ไงมนุษย์หินฟินโตน แบนโทมัส
เอาไม่ใช่หรอ

น่ะ ใส่ชุดสีน้ำเงินขับผิว การ์ตูนตัวไหนมารยาทดี
มิกไอ้มิกกี้เมาส์ ไม่ใช่
นะโดนัลดัก ไม่ถูก ป๊อป

เริ่มเป็นของจริงอะ
เอา
กูไม่คุยกับมึง มึงไม่เคยซื้ออะไรเลย

ไม่รู้ มีเรื่องเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ย

มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ย

หนูอยู่ติดบ้านตลอดเลย

ทำไมเปลี่ยนบ้างเอ้าเป็น

หนูก็ทำ โอ้โห

แฟนมึงเดินหัวกลมหมดแล้วมั้งน่ะ
แต่หนูเก่งเรื่องไข่อยู่แล้วไง

แม่ค้าก็บอกคุณขาคุณคุณแจ๋ว

นี่หมาขูดหมาเนี่ยฆ่าปลาช่อนวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ

ต้องไปฟัดกับหมากว่าจะได้ปลาคืน
น เออแล้วไปซื้อแฟบ

ไปซื้อแป๊บก็ไปทำ เปิด ร้าน เขา ต่อที่ นี่ต่อ ที่นี่

ไปถึงซื้อแป๊บพอจ่ายตังค์เสร็จ
มันแกะฉีกหกเต็มเลย เอ้า
นี่จะบ้าหรือเปล่าซื้อแฟบแล้วไปเปิด

ก็ไอ้ข้างกล่องมันเขียนว่า

นี่เขาเรียกว่าโง่ดักดานไม่โง่ธรรมดา

นั่งเล่นบิงโกอย่างเดียวไม่ยุ่งกับใคร

จะทำหรูไงพาเมีย go inter
พาเมียจะไปเที่ยวต่างประเทศ

แล้วเมียนักคอมบอกว่าเดี๋ยวนี่พี่ฉันขอนั่งริมหน้าต่างนะ
เพราะเห็นคนเขาคุยกันว่าพออยู่บนเครื่องบินมองไปจะเห็นคนตัวเท่ามด

เออสักพักหนึ่งเสียงเครื่องบินดังอืม
กัปตันก็ประกาศให้รัดเข็มขัดเด้

เมียนครชะโงกหน้าไปตรงหน้าต่างมองมาข้างล่าง

นี่เธอ จริงด้วยพระเอกอยู่บนเครื่องบิน มองไปเห็นคนตัวเท่า

เอ้ยแล้วเป็นยังไง
นักคอมกลัวคนข้างๆได้ยินรีบดุเมียเลย
ที่มึงเห็นน่ะมดจริง ๆ เครื่องยังไม่ขึ้น

ทีหลังอย่าเล่านะกูอายเขา

จะบอกให้ฟังนะผู้หญิงเนี่ยต้องมีเรียกเสน่ห์ปลายจวัก
ถูกต้องแล้วอย่าไปจับผิดผัวมาก
เหมือนแฟนผมเนี่ยนั่งรถไปด้วยกันไปเที่ยว อ่า
นั่งรถผมก็ขับแฟนนั่งขับขับอยู่
รองเท้าผู้หญิง รองเท้าผู้หญิงโผล่มาอ้าว
เราก็กลัวซวยดิ ใช่ไหม อืม
แล้วก็แกล้งชวนชวนแฟนคุยบอกเอ้ยเธอดูนู่นสิ
พอแฟนหันไปมองปั๊บผมหยิบรองเท้าโยนทิ้งเลย
เกือบซวยอะ เออ ถูกต้อง สุดยอดเลย เอาตัวรอด

ตัว เอ เอส เอ
โอ้ย ระแวงนี่ ระแว
แล้ววันนี้แล้ววันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่มุกอันนี้เลี่ยงจริง ครับผม
บางทีวันไหนรถโล่งๆไม่มีเส้นผม
อ้าววันนี้ไปรับชีมาไง
จะบอกให้ฟังนะ อยู่ด้วยกันนอกจากจะเข้าใจกันแล้วเนี่ย โดนตัวไง
ต้องมีเสน่ห์ไปจวัก ถูก

ถูกต้องเอางี้แล้วกันน้อง
พี่มีนำเสนอที่เอาใจแฟน

มึงรู้ได้ไงกูยังไม่ให้เห็นเลย และฟุตบอลไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง

มาไม่เคยซื้ออะไรเลย
นี่ดีกว่าแยมส้มเบสฟู้ดมามาเล็บ
สนใจไหมราคาไม่แพง ถูกต้องทาขนมปังให้แฟนกินก่อนไปทำงาน เป็นแยมด้วย
ของน้าดีกว่า นี่ ทำไมคะ
น้ำส้มเขียวหวานมาลีราคาถูกที่สุด
โอ้โหนะ นี่นี่นี่นี่เป็นเนื้อส้มในน้ำเชื่อม
นี่ส้มแมนดารินนะ เนี่ย มา ทั้งเนื้อเลยอะไม่ต้องแกะเลยอะ
ก็ใช่ไงอย่างเงี้ยแฟนจะติดใจ
แล้วไม่แพงด้วยมามาจ่ายตังค์แล้ว
ของพี่ดีกว่า ของพี่นี่จับให้แน่นบิดโบ๊ะ

แน่นอน ของพี่ถูกกว่าจ่าย ตังค์มา อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุด

ของผม เฮ้ย

หนูขอเลยว่าอันไหนอะมันถูกที่สุดคะ
เอ้าแล้วส้มสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด